ดูท่าทีของทางพักเก้าไกลกันนิดนึงค่ะ
หลังจากที่พักเพื่อไทยไปขอขมา
แล้วก็ขอเสียงโหวตในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ไม่ให้เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ
คือท่าทีของทางคุณอมรรัฐโชคประมิตกุล

คือจริงแล้ววันนี้มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยบอกว่าเอาจริงตอนนี้ยังไม่เห็นความจริงใจจากทางพักเพื่อไทยเลย

ทำให้การเมืองเป็นเหมือนแกะกับแพ้
แกะก็คือเด็กเลี้ยงแกะคนที่ไม่รักษาสัจจะ
ตลอดมาเวลาพิสูจน์ได้ว่าไม่เคยรักษาสัจจะ
ไม่ว่าจะเรื่องประธานสภาเรื่องจัดตั้งรัฐบาล
ขนาดทำสัญญากันแล้วจับมือกันแล้ว
ยังฉีกทิ้งไม่ใยดี
ไปรับฟังทั้งทางออนไลน์แล้วก็ไปลงพื้นที่ก็ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าไม่ให้เราโหวตนะคะ
มันเป็นการเมืองแบบแกะกับแพ้นะคะ
แล้วก็อะไรเรื่อยมาแล้วการเมืองที่ไม่มีสัจจะ
กลายเป็นเศษกระดาษเขาเหมือนเราไปเปิดประตูเปิดหน้าต่าง
ยังไงเขาก็มารวมอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะจะให้เราไปมีส่วนในการช่วยเปิดประตูให้เขาเข้ามา
ก็คงไม่ทำแต่อันนี้ไม่ใช่มติพรรคนะคะอันนี้เป็นทิศทางในปัจจุบัน
อ่าทิศทางในปัจจุบันและความเห็นส่วนตัวของคุณอมรรัตน์ไม่ใช่มติพรรคนะ ครับ
ไม่ใช่มติพรรคแต่ทีเนี้ยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะไปที่สภา
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าสารสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวใช่ไหมคะ
ก็ไปสภาในฐานะประชาชนคนหนึ่งแลกบัตรประชาชนเข้าไป
ถามว่าไปทำไมเป้าหมายหลักไม่ใช่แค่ไปกินไอศครีม
นึกว่าไปนั่งกินไอติมเฉย ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
คือไปให้กำลังใจสอสอของก้าวไกลในการประชุม ครับผม
แล้วก็กินไอติมไอศครีมกะทิแล้วก็ใส่ลอดช่องที่โรงอาหารของรัฐสภา
พอคำว่าลอดช่องน้องคิงฮึเลยใช่ไหม

มีช่องอะไรหรือเปล่าแล้วต้องลอดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คุณพิธาตอบเลยว่าไม่มีนัยยะอะไรนะ

จริงคุณพิทาจะกินใส่ข้าวเหนียวใช่ไหมคะ?
แต่มันหมดก็เลยมีลอดช่องเหลืออยู่

คุณพิธาก็นั่งกินไอศครีมอยู่ในโรงอาหารนะคะ

บอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านไอศครีมมหาชัยเนี่ยร้านแตกแน่นอน
ครับ ช่วยสสใช่ไหม พรุ่งนี้ร้านไอติมแตกแน่นอน ใช่ มาใช่เหรอ มาใช่สสเก็บผมนี่ ต้องช่วย มันไม่มันเพิ่งคิดออกแต่ว่าถือว่าต้องช่วย ช่วยสสใช่ไหม มันเกี่ยวมันเกี่ยวกันใช่ไหม กินลอดช่องนี่มีดูมีนัยยะอะไรไหมก่อนศาล มี
มีนัยยะว่าชอบกินมาตั้งแต่เด็ก

เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นช่องให้รอดเลย
ขอดักคอการพาดหัวไว้ก่อน

แต่ว่าวันนี้เขาไม่มีข้าวเหนียวก็เลยกินแค่นั้นเอง
ก็ชอบมากินตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแค่นั้นเอง
นี่ไงปกติจะใส่ข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวหมดค่ะ

ชอบกินแต่เด็กไม่ได้มีช่องอะไรให้รอดโอเคครับ

ว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปมองทิศทางยังไงบ้าง
คุณพิทาบอกว่ายังไม่อยากจะคอมเมนต์อะไร
อยากให้พักเพื่อไทยเขาทำงานอย่างเต็มที่
เพราะถ้าพูดอะไรออกไปเดี๋ยวมันจะมีน้ำหนัก
คุณพิทาบอกว่าผมก็ต้องระมัดระวังคำพูด
นักข่าวถามต่อนะคะว่ายังมีโอกาสใช่หรือไม่
คุณพิธาบอกว่ามารยาททางการเมือง

ก็ต้องให้พักเพื่อไทยเขาทำงานอย่างเต็มที่
เราไม่ขัดขวางมันเป็นคนละเรื่องกับการโหวตให้หรือไม่
อะไรมันพูดเอาไว้แล้วมันมีน้ำหนักก็ต้องระมัดระวังมารยาททางการเมืองก็คือว่าเราส่งไม้ต่อให้กับทางเพื่อไทยไปแล้ว ก็ต้องให้เพื่อไทย ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่
แล้วเราก็ไม่ควรที่จะ ไปขัดขวางเขาในกระบวนการ

อันนั้นก็ต้องขออย่างที่ได้ยื่นไปแล้วว่ารับฟังรับฟังรับฟังรับฟัง
คุณผู้ชมคะคือมันมีประเด็นที่สสของก้าวไกลอะค่ะ
ได้โพสต์ในโลกโซ เชียล เหมือนกับสอบถาม เสียงของ ประชาชนให้ คอมเมนต์อะไรมันไปกระทบ การทำงาน
ว่าเราควรจะโหวตให้กับเพื่อไทยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ก็คุณพิทาบอกว่าก็เป็นเอกสิทธิ์ของสอสอ
แต่ละคนคงอยากจะลองสอบถามเสียงของประชาชนที่แท้จริงละมั้ง
และถ้าหากสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยว่าเสนอชื่อซ้ำได้
อ้าวก็อาจจะเสนอชื่อคุณพิธาได้อีกหรือเปล่า
คุณพิทาก็ตอบประเด็นนี้นะคุณพิทาบอกว่า
ก็เดี๋ยวจริงแล้วมันก็เป็นไปได้นะ

ทีนี้ค่ะถามประเด็นเรื่องของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภา

ถ้าเกิดตกลงแล้วก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน

ว่าอาจจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านหรือว่าจะมีตำแหน่งเป็นรองประธานคนที่หนึ่งอย่างนี้ค่ะ
คุณพิทาบอกว่าตอนนี้ก็พักเชื่อว่า
มันน่าจะมีทางออกที่เหมาะสมแต่รอก่อน
รอให้มันถึงเวลาถึงเวลานั้นก่อนเรื่องนี้ก็รู้มาตลอด
แล้วคุณพิธาพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
ผมอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ฮะ
ก็คงเป็นการตัดสินใจของ เอกสิทธิ์สสของแต่ละคนที่ ที่เขาคิดว่า
โอเคเขามาจาก สามหมื่น คะแนน สี่หมื่น คะแนนของ ห้าหมื่น คะแนน
ของพื้นที่นั้นของจังหวัดนั้น
ก่อนที่จะใช้เอกสิทธิ์อะไรที่มันสำคัญสำคัญก็คงอยากจะลอง สอบถาม
คนที่เป็นเจ้าของ เสียงอธิปไตยจริงๆ
พรรคคิดว่ามีทางออกที่เหมาะสมอยู่ครับ
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวจะทำแต่ว่าเรื่องนี้เราเราทราบมาตลอด
แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ใครจะรู้
การโหวตนายกของเพื่อไทยครั้งเดียวม้วนเดียวจบเนี่ยค่ะ ครับก็

คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสพักก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ

โพสต์แบบชัดเจนมากใน ส่วนของคุณวิโรจน์ครับ
เราจะโหวตตามเสียงหัวใจของประชาชนผู้เป็นเจ้าของพรรค
และจะไม่ยอมเปิดประตูให้เผด็จการได้เข้ามาร่วมรัฐบาลสืบทอดอำนาจอย่างแน่นอน
เหตุผลก็คือ หนึ่ง พรรคก้าวไกลไม่มีความชอบธรรมที่จะโหวตให้เลย
เพราะถ้าก้าวไกลโหวตให้ก็เท่ากับก้าวไกลกำลังละเลยเสียงของประชาชน
ต่อให้ก้าวไกลโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้อยู่ดี หรือถ้ามันได้เนี่ยเสียงมันปริ่มน้ำมากๆ
ถ้าเพื่อไทยจะอ้างว่าเสียงไม่พอแล้วไปร่วมกับรวมไทยสร้างชาติ
หรือพลังประชารัฐก็แปลว่าเขาเลือกจะไปร่วมกับพักสองลุงเองนะ
สุดท้ายถ้าจะให้สวยกมือให้ตำแหน่งนายกก็จะต้องถูกบีบคอยกให้ลุง
นี่ถือเป็นการหักหลังประชาชนและยอมเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการสืบทอดอำนาจค่ะ ครับ
น่าจะสืบเนื่องมาจากที่เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
หลังจากที่เห็นภาพว่าทางเพื่อไทยเนี่ยเขาพากันเดินข้ามตึกไปที่พรรคก้าวไกล
เพื่อจะไปพูดคุยกันหลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์เพียงแค่ว่าเป็นการไปรับฟัง
รับฟังอย่างมีวุฒิภาวะรับฟังซึ่งกันและกัน
พูดคุยแลกเปลี่ยนกันยังไม่ได้มีข้อสรุปใดๆออกมา
การที่เดินข้ามตึกไปเมื่อวานช่วงบ่ายๆเย็นๆที่มีคุณอุ้งอิ๊ง
แล้วก็มีกรรมการบริหารพรรคเนี่ยน่าจะสืบเนื่องมาจากตั้งแต่ช่วงเช้า
ที่คุณภูมิธรรมบอกว่าก็ยินดีจะไปขอโทษและขอขมา
เจ้าตัวพูดเองเลยนะครับไปขอคำมาพักก้าวไกล
คนเลยมีคำถามว่ายอมไปหาก้าวไกลแบบนี้

เสียงที่จะให้สวโหวตให้คงไม่พอใช่หรือไม่
สอบถามเรื่องนี้กับคุณภูมิธรรมครับ
เมื่อวานนี้ไปง้อก้าวไกลใช่ไหมครับ

คุณภูมิธรรมไม่ได้ตอบนะครับว่าตกลงไปง้อหรือว่าไม่ได้ไปง้อ
แต่ตอบเพียงแค่ว่าไม่ใช่ว่าเสียงไม่พอ
ตอนนี้เสียงพอแล้วก็พร้อมทุกอย่าง
แต่ขอให้รอผลการประชุมสารรัฐธรรมนูลในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ก่อน
ส่วนการไปคุยกับพักก้าวไกลเมื่อวานนี้
จะทำให้พักอื่นหวาดระแวงหรือเปล่านักข่าวก็ถามต่อ
คุณภูมิธรรมย้ำว่าขอให้รอดูผลการโหวตนายกรัฐมนตรีก่อน

ค่ะ กลัวไหมว่าคนเขาจะระแวงไม่ได้ตอบชัดเรื่องนี้
ไปง้อไหมไม่ได้ตอบชัดเรื่องนี้
แต่ก็ย้ำในหลักการนะครับว่าให้รอดูก่อน
พอถามถึงกรณีที่คุณอมรัฐโชคประมิตกุลหรือว่าคุณเจี๊ยบ
เจ๊เจี๊ยบบางท่านเรียกแบบนี้นะครับ
มีการใช้ถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงครับ แล้ว ก็เป็นการ ท้วงติงพฤติกรรมของคุณ ภูมิธรรมเรา ดูผล ของบทและบท สุดท้ายครับ
ในช่วงก่อนเลือกตั้ง นี่ฮะโหนจะโหนแล้วก็มี ข้อมูลที่คุณอมรรัตน์เนี่ยอืม
ได้โพสต์เอาไว้ถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ผลการเลือกตั้งจะออก ค่ะ
โดยบอกว่าเป็นการท้วงติงในช่วงก่อนเลือกตั้งซึ่งตอนนั้นคุณภูมิธรรมน่าจะมั่นใจว่า
พรรคเพื่อไทยคงมาอันดับหนึ่ง จึงมีการแขวะว่าฝันไกลถึงดวงดาว
แต่ไปไกลได้แค่ต้นมะพร้าว ทำให้คุณอมรัตน์นั้นหมดความเคารพนับถือคุณภูมิธรรมแล้ว
นี่นะฮะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ คุณอมรัตน์ก็เคลื่อนไหวในโซเชียลอีกครับ
จำได้ไหมครับพี่มิ้วคุณผู้ชมที่คุณภูมิธรรมตอบคำถามนักข่าวว่า
คุณอมรัตน์ยังคงเป็นน้องที่น่ารัก
ช่วงที่จะไปขอโทษจะไปขอขมาพักก้าวไกล
ข้อความนี้ครับอยู่ก็น่ารักขึ้นมากระทันหัน
คุณภูมิธรรมก็บอกว่าอันนี้ก็ถือเป็นความคิดของคุณอมรัตน์
เพราะนักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถาม ส่วนตัวคุณอมรัตน์ ค่ะ
ล่าสุดคุณภูมิธรรมก็ยังย้ำยังเป็นน้องที่น่ารัก น่าชัง
ก็เป็น นานาทัศนะของแต่ละคน ครับ ก็ยังเป็นน้องที่น่ารักอยู่นะครับ
ก็แบบเวลาเราบอกเด็กตัวเล็กๆอะว่ามึงน่ารักน่าชัง
อืมไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวน่ารักน่าชัง ค่ะ แล้วก็ยิ้มนะครับ